หากรถบรรทุกจะยอมบอยคอร์ดไม่ยอมวิ่งบริการรับส่งสินค้าฮะ

รถบรรทุกทั้งหลายเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วเขาก็วิ่งที่
วิ่งโชว์มาแล้วรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่างานนี้เอาจริงหรือเปล่ายังตอบไม่ได้
รอการเจรจายังมีห่วงเวลาอีกประมาณไม่กี่วันข้างหน้านี้
สิ่งที่เกิดขึ้นคือลุงตู่ก็สั่งไปว่าถ้าหากมีปัญหาทหารต้องช่วยประชาชนนะ
และทหารพลึบพลับครับทหารพลึบพลับขยับรถออกมาโชว์
โชว์ขนาดไหนระดับทหารโชว์ร้อยคันไม่พอโชว์ สามพันเจ็ดร้อย คัน
พร้อมมากในการที่จะรับส่งสินค้าหากรถบรรทุกมีปัญหา
เมื่อวานนี้เป็นนโยบายจากพลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้
ผู้บัญชาการทหารบกพอใจยัง สามพันเจ็ดร้อย คันเรียบเรียงมาไว้หมดแล้ว
ค่ายทหารตามหัวเมืองตามในเมืองตามชานเมือง
ทุกแห่งทั่วประเทศไทยพลึบพลับพร้อมมากครับ
และรถของทหารคือทหารก็มีรถหลายแบบไง
มีรถแบบลบมีรถแบบขนส่งมนุษย์ขนส่งทหาร
มีรถแบบขนส่งของก็ได้เหมือนกัน
ลดเอาเฉพาะที่คัดแล้วเนี่ยจากการขนส่งข้าวของได้
ก็จะเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่
ขนาดเล็กอาจขนได้หนึ่งตันคือเล็กเหมือนคล้ายกระบะเลย
ขนได้หนึ่งตันสี่ตันแปดตัน
ตอนนี้รอคำสั่งจากลุงตู่เท่านั้นกดปุ่มปุ๊ดพร้อมบริการทันที
ยังไม่พอไม่เฉพาะทหารบกนะฮะ

เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือในฐานะโฆษกกองทัพเรือก็คือ
พลเรือโทปกครองท่านออกมาประกาศแล้วเช่นกันฮะ
ว่ารถของกองทัพเรือทุกแห่งที่อยู่ริมทะเลนอกทะเล
พร้อมมากในการให้บริการประชาชนรอเพียงคำสั่งจากลุงตู่
จากรัฐบาลเท่านั้นก็พร้อมให้การช่วยเหลือครับ
เท่ากับว่าลุงตู่เอาจริงให้รถทหารวิ่งรับส่งข้าวของสินค้า
หากมีปัญหารถบรรทุกเกิดไม่ยอมวิ่งขึ้นมา
แต่เรื่องนโยบายนี้ไม่ต้องพูดถึงทหารพูดถึงลุงตู่
ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทบอกเฮ้ยความคิดแบบนี้มัน มันออกทำนอง
อื้ออื้อบื้อบื้อเฮ้ยพูดคำนี้เหรออื้ออื้อบื้อบื้อมากเหลือเกินเดี๋ยวฟังจากท่าน
แล้วที่จะบอกว่าเอารถบรรทุกมา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะการแก้ไขปัญหาเนี่ย ถามว่าไม่มีงานทำเหรอ นะ ไม่มีงานทำเหรอครับ แล้วที่ซื้อซื้อรถมาเอามาซื้อทำไม
หัวคิวกันดิ นะครับ ซื้อรถมากินหัวคิวหัวคิวกัน แล้วต้องใช้ภาษาหยาบๆว่ามัน
ซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนอีก ถ้าคุณประยุทธ์ยัง มีความคิดอย่างนี้นะ
มีความคิด บื้อๆอย่างเงี้ยผมไม่อยากจะบอกโง่นะ
ความคิดบื้อๆอย่างเงี้ย คุณลาออกไปซะดีกว่า
ยังร้อนไม่พอเอาอีกท่านหนึ่งฮะสสพี่วันอยู่บำรุงพักเพื่อไทย

แล้วรถทหารมันไม่ต้องเติมน้ำมันเหรอครับ

เชื่อไหม ว่าเมื่อกี้คิดแบบนี้เลยว่ารถน้ำทหารไม่ได้เติมดีเซลเหรอ อะไรฮะ

แล้วราคามันไม่ได้เหมือนราคาทั่วไปเหรอหรือยังไง?
มันเหมือนกันแหละแต่นี่คือให้บริการประชาชน
ในกรณีที่รถขนส่งของจริงเนี่ยเขายังมีปัญหาอยู่ยังเจรจากันไม่ได้
ผมอยากรู้อีกอย่างบริการประชาชนนี้อันนี้ฟรีเลยหรือเปล่า
ถ้ามุติผมเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างตอนต้นรายการ
กระบวนการหักค่าใช้จ่ายเป็นยังไงไม่มีใครตอบได้เลย
นอกจากท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นอกจากสสพี่วันอยู่บำรุงแล้ว
ทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยที่เป็นรถบรรทุกเขาออกมาท้าทายฮะ
ท่านอภิชาติไพรรุ่งเรืองบอกไม่มีปัญหานะหากรัฐบาลจะใช้รถทหารในการทำงาน
เอาง่ายยกตัวอย่างท้างานแรกเลยงานหีบอ้อยหีบอ้อยคือต้องขนอ้อยจากไร่
เดินทางข้ามจังหวัดมาที่โรงหีบอ้อยเอาแค่งานนี้งานแรกก่อนฮะ
เดือนธันวาคมธันวาคมเขาจะเริ่มโปรเจกต์นี้โดยปกติรถ หนึ่งพัน คันรถ หนึ่งพัน คันวิ่งกันไปเถอะ
เป็นหมื่นรอบอะ อยากรู้เหมือนกันว่ารัฐบาลจะสามารถทำได้ขนาดไหน
เพราะว่าหากทำจริงต้นทุนกำไรขาดทุนมันยับเยินเสียหายอย่างแน่นอน
รัฐบาลจะเบิกงบจากใครงบทหารจะเอามาจากไหน
เบิกงบโดยไม่มีที่มาที่ไปเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาต่อนะครับ
แต่ท่านโฆษกธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ท่านก็ออกมาบอกแล้วว่าไอ้แผนที่ทหารเนี่ยเอาพูดแทนท่านนายกนะ
แผนที่ทหารจะใช้รถในการขนย้ายสินค้าขนส่งเนี่ยมันเป็นแผนสำรอง
หากเจรจาจบก็ไม่มีปัญหาทหารก็อยู่ในกรมกองออกไป
แต่หากมีปัญหารถทหารก็พร้อมให้การช่วยเหลือเช่นเดียวกัน
เบื้องต้นของกองทัพบก สามพันเจ็ดร้อย คันนะฮะ

ต่อไปนี้มีประท้วงอะไรทหารก็ต้องออกมาอย่างนี้เหรอคะ?
ก็เขาก็เหน็บทหารบอกผักชีนี่ใช้ครูคมุกูในใจ

คุณผู้ชมพิจารณาเอาเองได้นะคะ